ส่วนหนึ่งของข้อความที่ผู้ตั้งแคมเปญอธิบายไว้
จะเป็นอันตรายต่อเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก
เจ้าของผลิตภัณฑ์บริการ
แล้วก็รวมไปถึงศิลปินที่ใช้ช่องทางนี้ในการสื่อสาร
โปรดรับฟังความคิดเห็นของพวกเรา
ในฐานะของผู้ใช้บริการแพลตฟอร์มของคุณ

ซึ่งหลังจากตั้งแคมเปญนี้ออกมา สอง อาทิตย์
ล่าสุดมีผู้เข้าร่วมลงชื่อแล้วกว่า สามแสนสองหมื่น รายชื่อ
เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ห้าแสนรายชื่อค่ะ
บอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้จะยังไม่เกิดขึ้น
ขอสัญญาว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่เนี่ย

แอบปรับการแสดงผลหน้าไทม์ไลน์แบบใหม่

ว่าทำไมมันถึงต้องมาปรับตามนี้
มันจะมีผลต่อเรื่องของการตลาดอะไรได้มากกว่า
ความเคลื่อนไหวในเมืองไทยก็เลยมีให้เห็นนะคะ

อย่างเช่นคุณบีน้ำทิพย์คุณโกติ

หลายต่อหลายเพจก็แนะนำขั้นตอนนี้เอาไว้นะคะ โอ้โฮใช่

คืออะไรอะไม่เข้าใจ ทุกคน ขึ้นแบบนี้กันหมดเลยอะ เมื่อ วานเมื่อวานที่ดิฉันเห็นเนี่ยคือของคุณพลอยชวพรแล้ว ก็คุณบีน้ำทิพย์ตอน แรกก็คิดว่าเอ๊ะมี ค่ะอืมค่ะ
มีโปรโมทสินค้าหรือว่ามีโปรโมทงานอะไรกันหรือเปล่า คืออะไรเนาะ
เฟื่องอธิบายหน่อย จริงๆ แล้ว เออ turn on notification นะคะ จริง ๆ แล้วฟีเจอร์นี้มีมานานแล้วใน ไอ จี เป็น ภาพเขียนบอก turn me on

แต่เพิ่งมาบูมเพราะว่าคนกลัวว่า
พอเวลาที่หน้าฟีดของเรา
ไม่แสดงตามระยะเวลาในการโพสต์
กลัวว่าเฮ้ยโพสต์เราจะถูกดันไปเป็นแบบหลังหรือเปล่า

เขาก็จะขึ้นมาตามอะไรที่มีคนกดไลค์เยอะ

หรือว่าขึ้นมาเป็นเพื่อนที่เราเข้าไป search ชื่อเขาบ่อย

สินค้าใหม่ลงมาคุณอรัชพร เราจะได้รู้

ร้านนี้โพสต์ภาพใหม่เข้าไปดูเลยค่ะ

แต่บอกว่าตอนนี้เนี่ยคือยังไม่ได้ปรับครบทุกคนนะคะ

ปรับอัลกอริทึมใหม่เขาก็จะสุ่มให้กับ
ผู้ใช้งานบางคนก่อนเป็นบางส่วน
ไม่มีเหตุผลว่าคุณเป็นใครคุณแค่โดนสุ่ม

เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยังเรียงตามหน้า
เวลา เออ แอบดูบ้างดีกว่า อยากรู้เหมือนกัน

แต่ถ้าสมมุติว่า in case คุณแบบกลัวจะพลาดโพพลาดโพสต์ของใครไปจริง
ก็ทำตามนี้ได้ก็คือกดไปที่ปุ่มข้างบนเนี่ยนะคะ
แล้วเขาก็จะมีหน้าขึ้นมาบอกว่า
เปิดการแจ้งเตือนโพสต์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ
ก็จะไม่พลาดสำหรับ account นั้นๆ ที่เราเป็นแบบแฟนตัวจริง

อยากจะรู้ทุกครั้งเวลาน้องเฟื่องโพสต์อะไรใหม่